คุณผู้ชมฮะเมื่อช่วงแรกคุณดอมพูดถึงเรื่องของวอเล็กบอล
มีคนเชียร์วอเล็กบอลแบบเกาะขอบจอเลยนะคุณนะ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าแบบโอ้โหแบบเขาเรียกว่าเหมือนกูรูเลย
คุณผู้ชมไปดูไหมฮะว่าใครเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์วอเล็กบอลทีมชาติไทย
ที่พบกับบราซิลในแมทเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

ออกออกเหลือลูกเดียวลูกเดียว

ทีมชาติไทยกับบราซิลเป็นยังไงบ้าง

บราซิลนะ ไม่ใช่คน ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ปังไป บราซิลจะเจ๊ ออกที่ไหนอะบรา โอ้ยออกไอ้ ออกออกเหลือลูกเดียวลูกเดียว
สินได้แต้มไปดูสิไปดูสิได้แต้ม ดูดูดู ไม่แมตช์เนี้ย
ไม่ได้เพราะอะไรขวัญสู้ไม่ได้เพราะอะไร?
สู้ไม่ได้เยอะ ถึงจะถึงจะเอาคนนั้น

เราเตี้ยกว่าเขานะแต่ไม่เป็นไรนะ
เขาจริงจังมากเลยพี่ขวัญคนนี้เขาชื่อพี่ขวัญ พี่ขวัญอายุสามสิบปี

เขาเป็นชายเร่ร่อนอยู่แถว

โอ้โหตอนนี้ทีมไทยกำลังนำอยู่

แต่สุดท้ายบาซิลชนะไทยไป ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่

พอเซตที่สามเนี่ยไทยชนะเนี่ยพี่เขาเอ๊ะอย่างเงี้ยนะฮะนะฮะ
แล้วก็พอเซตต่อไปเอ้าไทยแพ้แต่พี่ก็บอกไม่เป็นไร

เล่นเอาชาวบ้านที่มายืนดูเนี่ยไม่ทันได้ดูวอเล็กบอลเลย
ดูพี่เขาภาค ดูพี่เขาเชียร์
บางคนก็บอกโอ้โหทำไมพี่ขวัญมีความรู้เรื่องวอเล็กบอลได้ขนาดนี้นะ
ผลการแข่งขันวันนั้นก็แจ้งคุณผู้ชมทราบนิดนึง
ว่าไทยพ่ายบราซิลไปหนึ่งต่อสามเซตนะครับ
หลังจบการแข่งขันนะฮะขณะที่กำลังเดินจากไป
พี่ขวัญชายเร่ร่อนก็ยังหันกลับมาพูดหน้ากล้องบอกว่า
เดี๋ยวนัดหน้าเจอกันใหม่

เออพักด้วยใช่ไหมคะเอ๊ะหรือว่าเขาเป็นท่านประธาน